คุณผู้ชมคะไปดูที่สมุทรปราการเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น

เขากำลังนั่งฉลองปีใหม่อยู่กับเพื่อนอยู่ดีค่ะ

กินหมูกระทงกระทะดื่มฉลองกันอยู่ดี
ยิงเข้ามาที่บริเวณข้อพับ

ก็โอ้โหนี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่นี่นี่

คือนั่งอยู่ดีดันซวยรับต้นปีซะงั้น
กระสุนเจาะเข้าที่บริเวณข้อพับแบบนี้แหละค่ะ
จนกระทั่งถูกหามส่งโรงพยาบาลนะคะ
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง

ตำรวจก็ลงตรวจสอบทันทีในซอยเพชรหึงสิบเจ็ด

ทีนี้ที่เกิดเหตุนะคะเป็นสวนผลไม้
ก็มีการจัดตกแต่งไฟแบบนี้แหละ
ตั้งโต๊ะเก้าอี้เครื่องดื่มสังขสรรค์กันบนโต๊ะ

นายนันทวุฒิสุนทรวัฒน์วัยสี่สิบห้าปี
ถูกยิงเข้าที่ข้อพับขาขวา
สภาพแบบนี้ต้องเบลอแบบว่าเฟสสีนิดนึง

กระสุนฝังในค่ะตำรวจก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า

เขานั่งกินฉลองปีใหม่กับเพื่อนสักหกเจ็ดคน

เริ่มต้นกินตั้งแต่สักหกโมงเย็น
จนถึงเวลาประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบห้า
จู่คนเจ็บก็ร้องแบบโอ๊ย

ทีนี้คนเจ็บเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตะโกนบอกเพื่อนห้าหกเจ็ดคนที่นั่งตรงนั้น
บอกว่าหนีหนีเข้าไปบ้านก่อนเข้าไปบ้านก่อน หลบก่อน ครับ
เพราะว่ากระสุนหนึ่งนัดเนี่ยโผล่มาจากไหนไม่รู้

เลือดก็ไหลหยดตามพื้นแบบนี้แหละค่ะ
สักพักหนึ่งชาวบ้านก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาตรวจสอบทิศทางของกระสุน
คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยบรรยากาศของการฉลองปีใหม่
ก็ไม่ทันได้มองหรอกนะคะว่ากระสุนมาจากทิศทางไหน
แต่ยืนยันว่าคนในวงเล่าไม่มีใครยิงปืนไม่มีใครพกอาวุธมา
คิดว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนที่มาจากบริเวณใกล้เคียง
หลังจากนี้ตำรวจก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำ
เพื่อที่จะดำเนินการต่อไปนะคะในการคลี่คลายคดีนี้
ทีนี้ล่าสุดค่ะเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะคุณผู้ชม
ยังบริเวณจุดที่เกิดเหตุอีกรอบ
ปรากฏว่าเช้านี้จะเห็นบรรยากาศชัดนิดนึง
ปรากฏว่ามีร่องรอยการจุดพลุประมาณสิบกว่าขวดนะคะ
เออนี่ฉลองปีใหม่แล้วก็จุดพลุด้วยไง
ทีนี้บนถนนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงก็มีคราบเลือดของคนเจ็บอยู่
แต่ตอนนี้อาการคนเจ็บนะคะผู้สื่อข่าวรายงานว่าโชคดีเคราะห์ดี

แพทย์ได้มีการผ่าลูกกระสุนออกจากขาเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้ตำรวจก็จะมีการเชิญตัวคนที่สังสรรค์ในคืนนั้นมาสอบปากคำ
แต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะสอบปากคำไปแล้วสามปาก

ยังไงก็ต้องตามตัวมาสอบปากคำให้ครบถ้วน
ก่อนที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับแล้วคงต้องดูนะว่าในระแวกนั้นเนี่ย
ในช่วงนั้นมีคนแบบยิงปืนขึ้นฟ้าฉลองปีใหม่หรือเปล่า
แล้วกระสุนมันก็เลยแบบตกลงมาโดนคนนะครับ